ทุกผู้ชมครับมีคุณตาคุณยายสองท่านนะครับขับรถไปด้วยกันไปจ่ายค่าจ้างตัดย่าที่สวนแถวปฐุมธานี
แต่ขากลับเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้น คือรถพุ่งออกมาจากซอยต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อืม
โทรเรียกกู้ภัยให้มาช่วยกัน ค่ะคือจริงจริงก็ไม่ได้ขับมาเร็วเลยนะ
ใช่ครับ อุ้ยแต่มันพุ่งลงไปแบบอันนี้คือหัวจมลงไปเลยอะค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ย รถนี่จมลงไปนะฮะแล้วก็คุณตาคุณยายเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะ

เพราะหน้ารถเนี่ยลงด้วยนะฮะ นี่เห็นไหม อุ้ยแล้วจมไวมากพี่อุ๋ย
ชาวบ้านมากันแล้วเขาก็รีบโทรเรียกกู้ภัยให้มาช่วยกัน ค่ะ
แต่มันจมเร็วมากอะพี่อุ๋ยนี่คือไม่ถึงหนึ่งนาทีนะจะมิดคันแล้วอะ
ใช่หกโมงเย็นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นคลองระบายน้ำที่หกนะฮะปากซอยตะวันตกสิบเก้า
พื้นที่หมู่หนึ่งตะบนคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
โอ้โห คือทุกคนก็ตกอกตกใจนะครับ รถนี่จมลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ
แล้วคนที่มากับรถมากันสองคนสามีภรรยาคุณตาคุณยาย ค่ะ
อยู่ในรถทั้งคู่ ท่านผู้ชมครับมีภาพจากกล้องหน้ารถ
คันหนึ่งนะฮะเขาขับรถมาพอดี โอ้ยนี่ไงคันที่แบบ
ผ่านฟื้บไปเลย คุณตาเหมือนเปิดกระจกอยู่เมื่อกี้นี้
เหมือนกระจกรถฝั่งคนขับเปิดอยู่ อ่าเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่ง

หรือกระจกใสก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าใสมันต้องเหมือนกระจกหลังอะค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดไว้หรือเปล่ารถถึงได้จมเร็วขนาดนั้น
แต่มันมีความสงสัยและปริศนาซ่อนอยู่อีกนะ นั่นก็คือ
จากการไปไปงมไปช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พบว่าคนที่อยู่เบาะคนขับรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะ ค่ะ
คือคุณยาย คุณยายขับเหรอคะ นะคุณยายงามเพ็ญนาคสวัสดิ์อายุเจ็ดสิบเก้าปี
ซึ่งเสียชีวิตนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปงมรถขึ้นมาได้เนี่ยไป
เนี่ยแล้วก็ไปดูด้านในเนี่ยส่วนคุณตาเนี่ย
ที่เป็นสามีของคุณยายงามเพ็ญนั่งอยู่ข้างคุณตาวิโรธนาคสวัสดิ์อายุเก้าสิบสี่ปี
เป็นสามีภรรยากัน แต่ลูกชายยืนยันว่าแม่ขับรถไม่เป็น ค่ะ อ้าว
เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น อ้าว แล้วคุณตาคุณยายเนี่ย
กลับมาจากการไปจ่ายเงินค่าตัดย่า ให้กับคนที่จ้างเข้ามาตัดย่าที่สวน
แกมาซื้อบ้านสวนอยู่แถวปฐุมธานี ตอนที่จ่ายเงินเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับเนี่ย
คนงานตัดย่าบอกคุณตาเขาก็ขึ้นรถแล้วขับออกมานะ
คุณตาเป็นคนขับ มันเกิดอะไรขึ้น เออ
นี่นะฮะ แล้วรถเนี่ยโอ้โหออกมาเนี่ย พุ่งแบบเหมือนไหล
ไหลลงไปเลย คือถ้าคนไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะซ้ายหรือจะขวา
เพราะมันตรงไม่ได้อยู่แล้ว ต้องมีหักหักบ้างแต่อันนี้คือล้อไม่บิดเลย
คือไม่ได้มีเหมือนมีการเปลี่ยนทิศทางอะไรเลยอะค่ะ แล้วถนนที่เข้ามาเนี่ย
คือถนนหลักใช่ไหมค่ะแต่ถนนที่คุณตาคุณยายออกมาเนี่ยคือซอยย่อย
อืม โดยธรรมชาติคนขับรถ ต้องชะลอ ใช่ค่ะมองซ้ายมองขวา
แต่กล้องวงจรปิดบนถนนมันเห็นแค่ตรงนี้ไงใช่ไหมนี่นะครับสภาพพื้นที่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ เส้นทางที่เกิดเหตุของคุณตาคุณยายก่อนจะเสียชีวิต
บ้านสวนที่ขับรถออกมานะฮะแล้วก็มีบ้านพักอยู่แถวนี้ด้วย
ปฐุมธานีนะครับ แล้วก็จุดที่เกิดเหตุ
ทางร่วมกระตันยู ทางชุดประดาน้ำเนี่ยมางมค้นหานะครับ
พองมลงไปที่รถเนี่ยพบว่าคนที่อยู่ในรถเสียชีวิตแล้วทั้งคู่
ก็นำร่างขึ้นมานะฮะ
หลังจากนั้นก็ดึงรถขึ้นมา ค่ะ
คือทางร่วมกระตันยูยืนยันว่าที่เจอร่างในรถเนี่ย
คุณยายอยู่เบาะคนขับนะแล้วรัดเข็มขัดนิรภัยด้วย

อันนี้ที่ทางเจ้าหน้าที่ที่ลงไปงมเขาเขายืนยันนะ

แล้วคุณตาวิโรธเนี่ยอยู่เบาะข้าง
คุณยายงามเพ็ญอายุเจ็ดสิบเก้าคุณตาวิโรธสามีอายุเก้าสิบสี่ โหต้องแสดงความเสียใจจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับ

ลูกชายก็ยังงุนงงสงสัยอยู่
นี่ฮะตอนที่ดึงรถขึ้นมา
เจ้าของคลิปกล้องหน้ารถที่ขับรถผ่านมาพอดีเนี่ย
บอกว่ากำลังขับรถกลับบ้านมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็เป็นไปตามคลิปนั่นแหละรถเก๋งคันสีขาวเนี่ย
ขับออกมาจากซอยแล้วตัดหน้ารถ แล้วก็ ลง คลองฝั่งตรงข้ามไปเลย

เธอก็รีบไปจอดรถนะฮะแล้วเธอกับแฟนก็รีบวิ่งลงมาดู

ทีนี้ตอนที่เธอมาเนี่ยที่เธอเห็นในกล้องหน้ารถ
เธอบอกเธอก็เห็นว่าเป็นคุณตาเป็นคนขับนะ

หรือว่าทางต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่ที่ชุดลงไปงมอีกทีนึงอะเนาะ

เพราะว่าคนงานบอกว่าตาขึ้นรถค่ะ

คนที่เห็นจากกล้องหน้ารถบอกว่าคุณตาเป็นคนขับ
แต่เจ้าหน้าที่ที่งมบอกว่ายายนั่งอยู่หลังพวงมาลัยและรัดเข็มขัดนิรภัย
เดี๋ยวต้องดูกล้องหน้ารถของคุณนุษย์อีกสักทีนึงนะ
เผื่อให้ท่านผู้ชมช่วยกันดูอีกทีนึง
ซูมดูได้ไหมเนี่ยมันพอสภาพได้ไหมคะเนี่ย

เดี๋ยวถ้าเกิดทันเนี่ยเดี๋ยวลองให้ทีมงานช่วยช่วยขยายหน่อย

เผื่อจะทันนะฮะเดี๋ยวลองเล่าเหตุการณ์ต่อเนื่องให้ฟังหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

คนรับจ้างตัดย่าที่สวนของคุณตาคุณยายนะครับ
คือนายลำพูนกับนายสรพงศ์
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนี่ฮะ
หลังจากทราบเหตุเขาก็มาที่ที่เกิดเหตุกันนะ
คือคนงานรับจ้างตัดย่าที่สวนเนี่ย
บอกว่าคุณตาคุณยายเนี่ยจ้างเขาทั้งสองคนตัดย่าที่สวน
ซึ่งสวนอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนักนะ
คุณตาคุณยาย ซื้อสวนทิ้งไว้
แล้วจะมาดูสวนวันเว้นวันนะฮะ
จ้างให้ลุงลำพูนกับ อีกคนนึงเนี่ยคือลุงสรพงศ์เนี่ยมาตัดย่า
วันนี้เนี่ยนัดกันมาจ่ายเงินค่าจ้างนะ
บาท นี่ฮะอีกคนนึงนะฮะ
ความจริงเนี่ยสามพันห้าแต่คนงานตัดสวนบอกผมเอาสามพันพออีกห้าร้อยไม่เอา
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันคุณตาคุณยายบอกว่าเดี๋ยวจะขับรถกลับบ้าน
มาทราบข่าวอีกทีก็ประสบอุบัติเหตุเนี่ยฮะรถตกลงไปในคลอง
พอเขารู้ข่าวเขาก็ออกมาจากสวนกัน
ซึ่งตอนที่คุณตาขับรถออกมาจากสวนเนี่ยเขายืนยันว่าคุณตาเป็นคนขับนะฮะ

เขาจ้างผมมาตัดย่าไอ้ตอนเนี้ยเขาจ่ายผมมาแล้วสามพัน
ให้ผมเหมาแกสามพันห้า อีกห้าร้อยผมไม่เอาละ คือก็บอก ครับ อืม
ว่าเดี๋ยวตายาวเดี๋ยวจะกลับก่อนนะเดี๋ยวตังค์วันวันศุกร์ค่อยมาเอาเพราะว่าวันพฤหัสเดี๋ยวเดี๋ยวป๋ากับ
ทีนี้แกออกมาผมก็ไม่รู้ว่าแกออกมาตรงไหนตามจริงแกจะออกซอยสิบห้า นี่อยู่แกมาซอยนี้ได้ไงผมยังงง ตัดจนจะเสร็จแล้วเมียโทรมาบอกให้ให้ให้ไอ้รถไกยาวไปดูหน่อยซิว่า หมาป่าที่ตัดหญ้าตกคลองอ้าวตกตรงไหนวะผมยังงงอยู่เนี่ย แล้วเขามีอาการอะไรไหมพี่วูบเวอร์อะไรมาก่อน ไม่มีเขาก็ยังตักจอกตักอะไรอยู่อะ
ทีมข่าวของเราก็ลองซูมภาพจากกล้องหน้ารถ ของคุณนุชนะฮะ
ขยายให้คือเต็มที่สุดแล้วมันไม่ชัดครับท่านผู้ชมครับ
แต่คุณนุษย์บอกเห็นเป็นคุณตาขับ
แต่ว่าทางชุดประดาน้ำที่ลงไปที่รถเนี่ย

ยืนยันว่าคุณยายอยู่เบาะคนขับและรัดเข็มขัดด้วย
คือผมว่ามันก็เป็นไปได้สองสามอย่างนะ
อย่างเช่นที่ว่าตอนที่เรามองเห็นคุณตาขับรถเนี่ย
บางทีก็คล้ายกันระหว่างคุณตาคุณยาย

ถ้าไปเปลี่ยนกันระหว่างทางก็อาจจะเป็นไปได้
เผื่อจะให้คุณยายลองขับรถหรือยังไง
แล้ววันนี้ไม่ค่อยสบายให้คุณยายขับบ้าง
หรือชุดประดาน้ำที่ลงไปแล้วก็ไปนำร่างขึ้นมา
อาจจะจำสับสนคือมันก็เป็นไปได้หมดนะฮะไม่รู้จริงนะครับว่า
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ฮะ
วันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับได้กล้องวงจรปิดก่อนเกิดเหตุนะฮะ
จะเห็นด้านหน้าและด้านหลัง ขณะที่รถขับออกจากซอย
ค่ะ ไม่รู้กล้องนี้จะเห็นหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
นี่ผ่านไปแล้วเห็นไหม คือ ทั้งแดดทั้งกระจกใช่ไหม
มองไม่เห็นจริงจริงอะค่ะ อืม คือแต่จะเห็นได้ว่า
คือรถเนี่ยมาไม่ตรงเลนนะแล้วต้องเนี่ยสวนเฉียวกับกระบะคันนี้อยู่หน่อยนึง
ค่ะนี่ไงจังหวะเนี้ยเบี่ยงเบี่ยงกันนิดนึง ฟื๊ดเลยนะฮะ
เพราะว่ารถของคุณตาคุณยายเนี่ยขับกินเลนเข้ามาคือเส้นแบ่งมันไม่มีหรอก
ค่ะนะฮะตรงนี้นะครับอ่าเป็นซอยในด้านในชุมชนนะครับ
กล้องอีกตัวนึงนะครับเห็นรถขับเบี่ยงรถกระบะสีดำไปได้แล้วนะฮะ
นี่ แล้ว ขับไปสวนกับกระบะตู้ทึบอีกคันนึง นี่มาแล้วนะฮะ
เป็นถนนซอยย่อยอะครับ แต่ขับค่อนข้างกินเลนประมาณนึงเหมือนกันนะคะ
แถวนี้แถวคลองหกอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี เห็นไหม ค่ะ
ใช่ไหมก็จะต้องเบี่ยงหลบกันตลอด กินเลนขวามานิดนึง
แต่ คือถ้าตามข้อมูลถ้าถ้าคุณตา เป็นคนขับ
คุณตาก็อายุเก้าสิบสี่แล้ว คุณยายเองก็เจ็ดสิบเก้า ก็อายุเยอะแล้วอะค่ะ
อืมก็อายุเยอะทั้งคู่แล้วถ้าตามที่ลูกบอกคือยายขับรถไม่เป็นอีกอะ
ใช่ จุดเกิดเหตุอยู่ปากซอยคลองหกตะวันตกสิบเก้านะครับ
ที่คุณไกด์ธนกร ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
เป็นซอยเชื่อมระหว่างถนนคลองหกกับคลองห้า ชาวบ้านแถวนี้บอกว่า
คือเดิมเนี่ยแกอยู่บ้านสวน ที่ว่าให้คนงานเขาไปตัดย่าให้อะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ ย้ายออกมาอยู่อีกซอยหนึ่งที่ไม่ไกลกันมากนัก
เพราะว่าจุดที่เป็นบ้านสวนมันเปลี่ยวนะครับ
คาดว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณอันพิไลนะที่เป็นเพื่อนบ้านคุณตาคุณยายที่คุยกับเรา
คาดว่าไม่ไม่น่าจะใช่เรื่องไม่ชินเส้นทางนะ
เพราะปกติคุณตาคุณยายขับรถมาดูสวนที่ซอยสิบเจ็ด อาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้ง
มากันบ่อย แล้วคุณตาเนี่ยจะเป็นคนขับรถ
แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณตาอาจจะป่วยหรือเปล่า คุณยายเลยขับหรือเปล่า
มาเปลี่ยนให้อย่างนี้เหรอคะ แล้วช่วงออกจากซอยอะ มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ค่ะ
ถ้าเป็นคุณตาที่เขาขับบ่อยเนี่ยเขาจะรู้ว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
คุณยายอาจจะไม่ชินหรือเปล่าหรืออาจจะเกิดอาการตกใจอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่า
นี่ฮะ ตรงไปเลยอะ แต่ว่าคุณอันพิไลบอกเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ คือถ้าเกิดรถที่ขับสายมาในซอยแบบลักษณะเหมือนกับ
ป่วยหรือว่าไม่พร้อมในการขับอะไรจริงเนี่ย
คือจอดพักแถวบ้านเพื่อนบ้านที่รู้จักก็ได้นะ อ๋อเป็นเส้นทางประจำอะเนาะคะ
ใช่คือไม่รู้ว่าแกอาจจะฝืนที่จะขับต่อแล้วไปถึงปากซอยแล้วก็พุ่งลงไปเลย
อาจจะเกิดอาการวูบหรืออะไรยังไง
นี่แหละสันนิษฐานไม่ออกไงเราก็เพราะเราอยู่ในบ้าน

ไม่ใช่ตกตกใจ

แฟนก็ขับตกใจนานขับที
เรื่องสาเหตุที่แกไม่ชินทางเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะแกมาบ่อยมาก
แล้วแกก็อยู่นี่ประมาณสี่ห้าสิบ

ตามปกติแล้วพี่เป็นใครเป็นคนขับครับ

แต่ทำไมวันเกิดเหตุเป็นเป็นใครครับ?
น่าจะเป็นคุณยายขับ
คุณตาอาจจะป่วยอาจจะตกใจรถที่สวนมาด้วย

คือคงตกใจรถที่มาแล้วก็เลยตรงเลย
คือปกติเนี่ยคุณตาขับนะฮะ
แต่วันนี้เนี่ยเพื่อนบ้านสันนิษฐานว่า

คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราก็ทดลองขับรถไปในมุมเดียวกันนะฮะ
ถ้าไปถึงปากซอยที่เกิดเหตุเนี่ยนะ

คือพอไปถึงปากซอยเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเลี้ยวออกทางขวามือ
จะมีกำแพงตรงหัวมุมบังสายตาอยู่

อันนี้คือปากซอยที่ว่าคุณยายลูกคุณตาที่มาด้วยกันเนี่ย
คุณตาคุณยายเนี่ยรถต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
แต่มุมนี้พอมองไปมองตรงเลยไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นแบบคลองหรือเป็นบ่อน้ำอะ

มองจากกระจกหน้ารถเลยนะเนี่ยนะ
มันกลืนเหมือนกับตรงได้หรือเปล่า
แต่คือมันก็ไม่ถึงขั้นว่ามีทางตรงไปได้
แต่ก็ไม่ดูแล้วไม่รู้ว่าถัดไปเป็นน้ำอะ

ตรงนี้เห็นตรงนี้เห็นชัดนี่เห็นไหมฮะ
แต่ชาวบ้านบอกคุณตาคุณยายแกมาบ่อย

ลูกชายนะครับคือคุณภาสกรวันนี้
มาที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อติดต่อเรื่องการรับศพคุณพ่อคุณแม่นะครับ
เดี๋ยวจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดจันทร์สโมสรกรุงเทพ
คุณพาสกรบอกว่าคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้ว
แต่ยังแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
นะคุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่ด้วยกันตลอด
มีลูกเนี่ยสลับกันไปดูแล
รถที่ขับเป็นรถคู่ใจของคุณพ่อคุณแม่

ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าถามว่าสภาพดีไหม
ยืนยันว่าสภาพยังดียังขับได้
เพราะพ่อก็เพิ่งไปทำรถมา
บ้านกับจุดเกิดเหตุอยู่ไม่ไกลกันมาก
ความจริงอีกครึ่งทางอีกนิดเดียวจะถึงบ้านอยู่แล้ว
ก่อนจะเกิดเหตุก็ไม่มีรางสังหรณ์อะไรเลย
เมื่อวันพ่อห้าธันวาคมยังพาพ่อเนี่ย ไปทานข้าวกันอยู่เลยพ่อกับแม่เนี่ย
แล้วก็พาไปตรวจสุขภาพด้วย
ไม่คิดว่าวันนั้นที่กินข้าวด้วยกัน จะเป็นมื้อสุดท้ายที่ได้กินข้าวกับพ่อและแม่
พ่อเขาไปทำทำมาใหม่ อ๋อรถ
รถแบบรถเหมือนรถใหม่เลยไปทำรีโนเวท
แต่ท่านท่านก็ไม่มีโรคประจำตัวใช่ไหม

ลูกก็ตัดสินใจตั้งศพคู่กันเลยนะฮะสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนี่ยนะฮะ
ที่วัดจันทร์สโมสรนะครับ ส่วนเรื่องทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่สรุปสาเหตุนะฮะเพราะยังมีข้อสงสัยอยู่
ที่ต้องไปขยายผลตรวจสอบเพิ่มเติม
เนื่องจากญาติยืนยันว่าคุณยายขับรถไม่เป็น แล้วก็มีพยานสองคนนะฮะ
หนึ่งก็คือคนตัดย่าที่ยืนยันว่าตอนแยกจากกันจากสวนเนี่ย คุณตาเป็นคนขับ
ค่ะ เจ้าของกล้องหน้ารถ อ่าคันที่ขับมาแล้วเจอตัดหน้าผ่านไปพอดีเนี่ย อืม
ทางเจ้าหน้าที่ที่ไปกู้ร่างเนี่ยไปกู้รถเนี่ย ยืนยันว่าคุณยายอยู่เบาะคนขับ
แต่ยังไงก็แสดงความเสียใจด้วยจริงนะฮะ ใช่ค่ะ